พาไปฟาร์มจราเข้สมุทรปราการ
คือที่นั่นเนี่ยเป็นฟาร์มจราเข้ก็จริง

ประเภทกึ่งเดียวกัน

ตัวเงินตัวทองเหมือนกันมีนักท่องเที่ยวเขาไปเห็นค่ะ
ตัวเงินตัวทองผอมโซ

แล้วก็พูดคุยกันเรื่องนี้คุณเห็นไหมมันดูผอมมากอะ

Slender เหลือเกิน จนคล้ายจิ้งเหรนเลย

แล้วมันดูแบบเหมือนเห็นซี่โครงซี่โครงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตัวเงินตัวทองที่เห็นเนี่ยที่มันดูเหมือน

อันนี้เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
สัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้เป็นสัตว์เลือดเย็น
ช่วงเวลาฤดูหนาวมันจะจำศีลค่ะ
ไม่กินอาหารหรือบางทีก็กินน้อย
เพราะว่าลดใช้ความร้อนในการย่อยอาหาร
ประเภทนี้จะต้องย่อยอาหารเก่าให้หมด

ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเน่าเสียในกระเพาะอาหาร

ก็คือข้อเท็จจริงไม่เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ ตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียเนี่ย

แต่ที่นักท่องเที่ยวมาเห็นเนี่ย
ก็คือว่าตอนนี้สัตว์ ตัวเงินตัวทองเนี่ย
อยู่ในสภาวะของการจำศีล

เขาเนี่ยคือเป็นสัตว์เลือดเย็น
ในช่วงของฤดูหนาวเนี่ยเขาจะไม่กินอาหาร
หรือว่าถ้ากินก็จะกินลดลง
จะอยู่ในช่วงของประมาณ สองถึงสี่ เดือน

ที่ร่างกายสู้ผอมก็เป็นวัตจักรของมัน
เดี๋ยวพ้นหน้าหนาวล่ะคอยดูเถอะ
มันก็กลับมากินอาหารสะสมไขมันเอาไว้ใหม่

เพราะว่าไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดนะคะ

อยากให้ลองศึกษาธรรมชาติของสัตว์ดูก่อน
ว่าธรรมชาติของมันเนี่ยเป็นแบบไหน